มาที่เรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
อำพรย่าผาเนี่ยเล่าเรื่องราวของชีวิตของตัวเอง
ให้กับทีมข่าวของเราได้ฟังนะครับว่าที่ผ่านมามีชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก
หลังจากที่เลิกกับอดีตสามี
ส่วนการเล่นวอเล็กบอลนะครับก็วางแผนไว้อีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าก็จะเลิกแล้วนะครับ
ใช่ครับทีมข่าวของเราก็บอกว่าเหมือนไปฟังรายการปรึกษาปัญหาความรักอยู่พอสมควร

ใช่นะครับก็หลังจากที่ พี่แจ็คกี้นะครับอัมพรย่าผาก็ได้ตัดสินใจหย่ากับอดีตสามีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อัมพรก็บอกว่าที่ผ่านมาเสียใจทุกวันนะครับเหมือนชีวิตเนี่ยขาดคนข้างเคียงแต่ก็ยังมีครอบครัวคอยให้กำลังใจนะครับได้กลับไปอยู่บ้านทำใจถึงสามเดือนด้วยกันนะครับ
โดยเมื่อปีที่แล้วครับได้ประกาศเลิกเล่นทีมชาตินะครับหลังจากที่หวนกลับมาติดทีมอีกครั้งตั้งแต่ประกาศเลิกเล่นครั้งแรกในปี สองพันห้า
ซึ่งก็ตั้งใจที่จะทุ่มเทเวลาให้ครอบครัว แต่ว่าชีวิตและครอบครัวเนี่ยก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปครับเพื่อลูกชายที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลยครับ
คือก่อนหน้านี้เสียใจมาสามเดือนคือเสียใจมาทุกวันเขามีความสุขเรามีความทุกข์เราถามตัวเองว่า เราจะทุกข์ทำไมทั้งๆที่เขามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเราจะนั่งร้องไห้ทำไมหรอ เวลาเราร้องไห้อย่างเงี้ยลูกจะเข้ามากอดจะมาร้องไห้กับเราตลอดเราก็คิดว่าลูกไม่เคยรับรู้อะไรเลยจะให้ลูกมาร้องไห้กับเราทำไมใช่ไหมคะเราคิดว่าตั้งแต่วันเนี้ย
ทำตัวเราเองดูแลลูกให้ดีอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเราลืมค่ะเราเริ่มต้นใหม่ถึงมันจะเริ่มต้นด้วยศูนย์ก็เหอะอันเนี้ยบอกตรงว่าเริ่มต้นด้วยศูนย์ใหม่หมดเลยนะคะ แต่คิดว่ามันยากแต่ว่ามันต้องทำให้ได้ค่ะเพื่อตัวเราแล้วก็ลูกที่ที่จะโต
นอกจากนี้นะครับอัมพรยังแนะนำการใช้ชีวิตสำหรับนักกีฬารุ่นน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาอื่นๆเนี่ยก็อยากให้แบ่งเวลาชีวิตให้ถูกอนาคตก็จะไปได้ไกลนะครับโดยตัวเธอวางแผนที่จะเล่นวอลเลย์บอลไปอีกไม่เกินสองปีนะครับก่อนที่จะยุติเส้นทางนักกีฬาครับ
และอย่างชีวิตตัวเอง ก็ใช้ชีวิตครอบครัวมาเจ็ดปีก็ไม่คิดว่าชีวิตมันจะต้องล่มนะคะแต่คือวันหนึ่งที่ล่มแล้วเนี่ยเราต้องยืนด้วยขาขาของเราเองให้ได้ก็ทุกวันนี้ที่ยืนได้ได้ได้ด้วยขาของตัวเองก็เพราะว่ามีสิงหาเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งมีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนรอบข้างที่ให้กำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะรักคนอื่นเนี้ยอยากจะบอกว่าเราต้องรักตัวเองให้เป็นถ้ารักตัวเองไม่เป็นเนี่ยเราจะไม่สามารถ
ที่แบบว่า จะดูแลใครได้เลยจริงๆอันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองนะ ทีมข่าวของเราก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับอำพร ยะผานะครับนอกจากเล่นวอลเลย์บอลแล้วนะครับยังทำอาชีพเสริมด้วยการทำหมูแดดเดียว Single Mom กับไลฟ์สดขายเสื้อผ้ากีฬาติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ของอำพร ยะผา
นะครับ ครับก็ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็เชื่อว่ายังคงเป็นไอดอลสำหรับคอกี